ส่วนเรื่องของการทายผลผ่านทางปรายศนียบัตรร่วมกับไทยรัฐ
เมื่อวานที่ปรายศนีย์ไทยเขามีการจัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันฮะ
เปิดตัวปรายศนียบัตรพร้อมแล้วที่จะให้คนไทยได้ซื้อปรายศนียบัตร

เป็นรูปภาพอยู่ครึ่งล่างแบบนี้เลย
โอ้โหเมื่อวานจัดกันที่สนามฟุตบอลของปรายศนีย์ไทยเขานะครับ
ก็เรียกว่าคึกคักมีนักเตะพิเศษมาร่วมงานกัน
และหลังจากนั้นทางผู้บริหารก็ได้มีการเปิดตัวปรายศนียบัตร

แล้วก็ส่งตรงไปยังปรายศนีย์หลายจังหวัด
เพื่อให้พี่น้องในต่างจังหวัดเขาได้ซื้อหากันนะฮะ
โดยที่ทำการปรายศนีย์สงขลาตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
เขาก็มีการจัดแต่งสีสันกันเต็มที่เลยนะครับ
รักใครชอบใครชอบทีมไหนแต่งตัวมาให้เต็มเลยนะครับ
ก็ให้พนักงานร่วมรณรงค์เชียร์ให้สนุก

พร้อมชวนทายผลผ่านปรายศนียบัตร

โดยสามารถร่วมสนุกได้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ส่วนที่นี่ฮะปรายศนีย์ตรัง
ได้จัดกิจกรรมให้พนักงานทุกแผนก
ใส่เสื้อฟุตบอลของชาติต่าง
เข้าร่วมการแข่งขันบอลโลกในรัสเซีย

ทายผลฟุตบอลโลกตั้งแต่๑๐๐ฉบับขึ้นไป
ซึ่งมีประชาชนที่สนใจทายผลฟุตบอล
พร้อมให้พิมพ์ชื่อหลายพันฉบับแล้วนะครับ
เพราะบางท่านบอกว่าบางทีก็เขียนไม่ไหวนะ

ส่วนที่บริเวณห้องโถงที่ทำการปรายศนีย์

จัดกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด นะครับ

นายถาวรแพทย์รัฐอดีตหัวหน้าเรือนจำเขาหมากอำเภอร่อนพิบูรณ์
เดินทางมาขอซื้อปรายศนียบัตรประเดิมก่อนคนแรกเลย
เขาซื้อไปกี่ใบรู้ไหมคุณกี่ฉบับรู้ไหมฮะ
กี่พันนะ ห้าพันฉบับ
ซึ่งคุณถาวรบอกว่ามีความหวังที่จะได้รางวัลที่หนึ่ง
เงิน สิบ ล้านบาทเออใช่เพราะว่ากิจกรรมนี้นะ
ถ้าใครทายผลถูกและท่านเนี่ย
ปรายศนียบัตรของท่านถูกจับขึ้นมาและประกาศรายชื่อท่านนะ
ได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาทเลยนะคุณ

ได้มูลค่าของรางวัลเยอะกว่าทายออนไลน์นะ
แต่ออนไลน์ก็สะดวกใช่ฮะแต่ว่าโอ้โห
คุณต้องเป็นหนึ่งใน สองร้อย สามร้อย ล้านฉบับมาคุณ
เพราะอย่างปีก่อนนะคุณสี่ปีที่แล้วนะคุณ
มีปรายศนียบัตรที่ส่งเข้ามาทายผลฟุตบอลโลกกับไทยรัฐเนี่ย
ล้านฉบับ ใช่ แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะคุณสืบสกุล
เขาคาดหวังไว้ว่าตั้งเป้าเอาไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
เพราะว่าจริงส่วนหนึ่งมันมีช่องทางออนไลน์ด้วย
ใช่ก็จะเป็นการทายทางออนไลน์ได้ทายทางปรายศนียบัตรได้
แต่ถ้าเป็นผู้โชคดีคุณเป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าล้านฉบับนะคุณ
ใช่ คุณอาริยาเราหวังได้ไหม อยากจะหวัง
เพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามานะคุณผู้ชมคืออย่างพวกเราพนักงานไทยรัฐนี่ไม่มีสิทธิ์นะคะ
สำนักงานปรายศนีย์ไทยที่แพร่เนี่ยเขาก็จัดพิธีเป็น
พิธีเปิดจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลบอลโลกนะคะ
ใช้รถจักรยานยนต์ห้าสิบคัน
แห่อีกแปดคันแห่กันไปรอบเมืองเลยค่ะ
ตั้งเป้าเอาไว้ว่ายอดจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลบอลโลก
ก็คือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น ฉบับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเลยนะ
คนไปแห่ต่อคิวรอซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ

น่าจะมียอดเกินเป้าล้านสองแสนสองหมื่นฉบับแน่นอนนะคะ ครับ
ส่วนที่ปรายศนียบัตรพยาวปรายศนีย์พยาวนะครับได้จัดขบวน
เชิญชวนบรณบรงค์โดยใช้รถบรรทุกหกล้อ
ร่วมกับขบวนรถจักรยานยนต์วิ่งไปรอบตัวเมืองพยาว
เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก
โดยได้เตรียมปรายศนียบัตรจำนวนเกือบ สอง ล้านฉบับ

ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ปรายศนีย์เชียงใหม่
ก็จัดกิจกรรมร่วมโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
โดยได้ปรับแต่งสถานที่เข้าสู่บรรยากาศฟุตบอลโลกเต็มรูปแบบ
นำลูกฟุตบอลมาประดับประดาตามมุมต่าง
และสีสันก็คือให้พนักงานใส่เสื้อทีมฟุตบอลทีมชาติ
เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
นี่สวยจังเลยนะฮะ
เฮียทีมใครชอบทีมไหนก็ใส่เสื้อทีมนั้นเลย
แล้วก็มาให้บริการแก่ประชาชนมีลูกบอลสีสดใสด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเราก็ย้ำกันตลอดเลยนะ
เรื่องเกี่ยวกับการพนันว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยว
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาก็มีกิจกรรมของ
ทางด้านสำนักการตำรวจแห่งชาติร่วมกับสสสนั่นเอง
เขาเหมือนคิกออฟในการรณรงค์ป้องกันการพนันในช่วงฟุตบอลโลกนะครับ
ฟุตบอลโลกครั้งนี้ใครก็ไม่พนัน
แล้วก็มีการไปตรวจสอบเรื่องรายละเอียดต่าง

คืออายัดบัญชีของผู้ที่เล่นการพนันออนไลน์
แล้วก็บัญชีปลายทางไปพันกว่าบัญชีแล้วนะ

สำหรับผู้กระทำผิดเกี่ยวข้องกับการพนันจำคุกหนึ่งปี
ปรับ หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบการพนันนะครับ
หากพบว่าเป็นการพนันออนไลน์โทษจะสูงขึ้น

ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
หากพบว่าผู้เล่นพนันออนไลน์แต่ละครั้งเกิน หนึ่งร้อย คน
หรือว่ามีวงเงินในการพนัน
เกินสิบล้านบาทขึ้นไปในวงนั้นนะ
ถือว่าเป็นความผิดฐานฟอกเงินด้วย